อีกหนึ่งคดีเรื่องของพ่อเลี้ยงล่วงละเมิดทางเพศลูกเลี้ยงนะครับ
ตอนนี้ทางด้านของตำรวจชายนาฏเองก็รอผลการตรวจสอบร่างกายเด็กหญิงคนนี้อยู่

ส่วนฝากของเด็กหญิงคนนี้มีการอัดคลิปบอกลาเพื่อนนะครับ
จากว่าแม่นั้นสั่งห้ามไม่ให้ไปโรงเรียน

ครับก็ต้องขออนุญาตเบอร์หน้าเพราะว่ายังคงเป็นเยาวชนอยู่นะครับ
แต่ว่าคลิปวีดีโอที่เพจดังในเฟซบุ๊คเพจหนึ่งนำมาโพสต์
พร้อมข้อความอ้างว่าเป็นเสียงของเด็กหญิงวัยสิบสองปีรายนี้
ที่ถูกพ่อเลี้ยงล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมีเนื้อหาบอกลาเพื่อน

หลังถูกแม่สั่งห้ามไม่ให้ไปโรงเรียน
แม้จะยังไม่มีการยืนยันว่าคลิปดังกล่าวนั้นคือเสียงของเด็กหญิงผู้เสียหายคนนี้จริงหรือไม่
แต่ว่าหลังจากมีการโพสต์ลงเพจไปแล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นการสงสารชะตากรรมของเด็กผู้หญิงคนนี้
ส่วนหน้าเฟซบุ๊คของพ่อเลี้ยงที่เป็นคนก่อเหตุเองก็มีคนเข้าไปด่าทอด้วย
ถ้อยคำที่ค่อนข้างจะรุนแรงอย่างมากทีเดียวนะครับ
ก่อนหน้านี้แม่ของเด็กหญิงได้เข้าไปแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองชัยนาธนะครับ
ให้เข้าไปจับกลุ่มสามีที่ไปก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศลูกสาววัยสิบสองปี
ตั้งแต่ตอน ห้า ขวบนะครับ ปัจจุบันเนี่ย สิบสอง ปี ซึ่งเขาทำมาแล้วเนี่ยรวม เจ็ด ปีด้วยกัน
ตำรวจก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวดำเนินคดีได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
โดยแจ้งข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตน โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
และกระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีครับ
ก่อนที่พนักงานสอบสวนจะนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดชัยนาทพร้อมคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากว่ายังคงต้องรอผลการตรวจสอบร่างกายของเด็กหญิงเพื่อใช้เป็น
หลักฐานในการดำเนินคดีโดยต้องรอสารพิจารณาอีกครั้งว่าจะให้การประกันตัว